ทำให้ตอนนี้พักการเมืองต่างก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวลงสนามกันอย่างเต็มที่นะครับ
คสชตอนนี้คลายล็อกให้แล้วนะครับ
แต่ว่ายังไม่ได้ปลดล็อกยังมีข้อห้ามบางเรื่องที่ยังห้ามอยู่
อย่างเช่นการห้ามหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
แต่ว่าเหล่าคนการเมืองก็งัดยุทธวิธีในการฝ่าช่องว่างของกฎหมาย
ที่ทำให้ผู้คุมกฎนั้นก็อาจจะต้องปวดหัวไปตามกัน

การเลือกตั้งครั้งนี้สำหรับภาคการเมืองแล้ว

เมื่อเทียบกับปัญหาในข้อกฎหมายที่เป็นอุปสรรค
โดยเฉพาะคำสั่งของหัวหน้าคอสชที่ออกมาคลายล็อก
ให้ทำกิจกรรมเฉพาะเรื่องที่เป็นธุรการเท่านั้น
เราก็เลยได้เห็นภาพนักการเมืองที่แตกกันไปทำกิจกรรม
ให้ดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นมันไม่ใช่การหาเสียง

ก็ไม่เอางานนี้ไปทำต่อ นี่ตัวอย่าง
ประชาธิปัตย์ไปเป็นรัฐบาล เราไม่เคยเป็นในภาวะที่มันปกติ
ซึ่งเหล่านักการเมืองทั้งหลายต่างก็ออกตัวเอี๊ยดว่าเนี่ย

เป็นเพียงแค่การมาทำความเข้าใจนโยบายของพรรค
ให้กับประชาชนได้รับทราบเท่านั้น
ไม่เว้นแม้กระทั่งรัฐมนตรี
ที่หัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ

ขอลงพื้นที่รับฟังปัญหาของประชาชนด้วยเหมือนกัน ก็

เราเข้าใจบทบาทตัวเราเองอยู่แล้ว
แล้วก็ทีนี้พวกเราได้ยึดก็คือว่า
หนึ่งก็คือเราเรื่องเวลานะครับ

เขาบอกว่ากรรมมันเป็นเครื่องแสดงเจตนา
เพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้ว่าเจตนาอย่างไร
ตอนนี้มีกรรมคือการกระทำ
ไม่ใช่เวรกรรมนะครับ
ก็เก็บข้อมูลไว้ก่อนเท่านั้นเอง
ส่วนใครจะทำผิดหรือไม่ผิดคงต้องรอดูกันต่อไป
แต่ที่แน่ๆคนนี้เจ้าของฉายาตู่ดิจิตอล
ที่กำลังสนุกสนานกับการโพสต์ภาพและข้อความ
ลงในทวิตเตอร์และโซเชียลทุกช่องทาง

กกต.เขาฟันธงกันมาชัดเจนแล้วว่า
ลุงตู่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองไหนในตอนนี้
อยากทำอะไรก็ทำได้ไม่ผิด